คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะแล้วก็เป็นเรื่องที่เราเตือนภัยนะคะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาออกมาแฉค่ะบอกว่าเจอแท็กซี่โกงอีกแล้วนะคะ
เขาเล่าเรื่องราวบอกว่าตัวเองลงเครื่องที่สนามบินดอนเมือง
แล้วเรียกแท็กซี่จะไปอ่อนนุษย์ซอยแปดนะคะไปได้สักประมาณสิบห้ากิโลเมตร
เอ้าทำไมล่ะ รถแท็กซี่เนี่ยระยะทางมันไปยี่สิบห้ากิโลเมตรแล้ว
มันพุ่งไปเกินจริงนะคะทีนี้เขาก็เลยบอกว่าให้จอด
ไปพิสูจน์กันที่โรงพักและสุดท้ายเจอค่ะว่าโกงมิเตอร์จริงนะคะ

จากเท่าไหร่ ปกติที่เคยนั่งก็ประมาณสองห้าขึ้นมาเป็นสามสาม ก็มาชัดตรงระยะทาง ระยะทางมันเกินทุนไปเยอะ ขึ้นไปกี่กิโลอะ สี่สิบสองกิโล ขึ้นไปสิบกว่า สองกิโล อืม อืม
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมรถแท็กซี่คันนี้แหละแล้วก็คนขับคนนี้แหละ
ผู้หญิงที่นำเรื่องราวมาโพสต์เนี่ยเธอบอกว่าคือตอนนั้นเนี่ยนะ
ที่เธอทราบว่าเธอโดนโกงเนี่ยเพราะว่าเธอออกจากสนามบินดอนเมือง
ระยะทางมันเกินจริงไปสิบกิโลเมตรเธอเลยบอกว่ารู้ทันทีเลยว่าเจอแล้ว
เพื่อตั้งใจจะเปลี่ยนแท็กซี่คันใหม่แต่โชเฟอร์เป็นผู้ชายสูงอายุคนนี้
โวยวายปฏิเสธบอกว่าไม่ได้โกง

มันไม่มีเครื่องมือตรวจเรื่องของ

แล้วแท็กซี่บอกว่าได้ผมไปขนส่งก็ได้

ผู้โดยสารต้องจ่ายค่าเสียเวลาให้ผม
เอาล่ะเอารถคันนี้ไปที่ขนส่งค่ะคุณผู้ชม

โอ้โหใจเสียเลยค่ะเพราะอะไร

ครั้งที่สองปกติครั้งที่สามปกติ

แล้วปรากฏว่ามีคนนำแสงสว่างมาให้ค่ะ

นี่จะต้องไปเปิดปุ่มสวิตช์โกงมิเตอร์

ข้างพวงมาลัยเนี่ยพอไปตรวจแล้วไปเจอนะคะ
แต่สุดท้ายเราก็หากันจนเจอค่ะ

กดสั่งโกงได้ดั่งใจเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็เลยนำตัวโชเฟอร์

ทิ้งต่อหน้าตำรวจแบบนี้
ผู้โพสต์เล่าต่อบอกว่ายังไม่จบนะ
ตอนแรกนึกว่าแท็กซี่ที่โกมิเตอร์รายนี้จะโดนแค่ปรับ
แล้วก็ถอดเครื่องโกงทิ้งแล้วก็จบ
ปรากฏว่าทางกรมการขนส่งทางบกต้นเรื่องเนี่ย
แจ้งเพิ่มเติมบอกว่ารถแท็กซี่คันนี้คนขับก็คือ
ร้อยตรีเทียมศักดิ์แสงอรุณสวัสดิ์
นอกจากจะปรับไป สองพัน บาทแล้ว
ยังสั่งยึดใบขับขี่สามเดือน
และมีการไปแจ้งความไว้ที่โรงพักพระขนงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ดำเนินคดีในข้อหาคือช่อกงประชาชน
และก็ยังประสานไปที่สนามบินดอนเมือง
เพิกถอนสิทธิ์ในการรับส่งผู้โดยสารที่สนามบินดอนเมืองด้วย
คือหลังจากที่ลุงแกโดนจับด้วยกันจำนวนด้วยหลักฐาน
สิ่งที่แกทำคือแห่หัวเราะแห่คุณ
แล้วบอกว่าไม่ทำแบบนี้แล้วจะพอกินได้ยังไง

อย่าลืมสิครับของทางสนามบินก็จะปรับขึ้นให้อีก
มิเตอร์ตามระยะทางก็ปรับขึ้นไปอีก
เอาจริงนะอันนี้คุณทุบหม้อข้าวหม้อแกงตัวเองทิ้งเลย
คนเห็นแบบนี้ใครจะอยากไปขึ้นรถของแกถูกไหม
คือคุณบอกว่าถ้าไม่ทำแบบนี้แล้วจะพอกินเหรอ
แล้วคนขึ้นแท็กซี่ไม่ต้องมีอะไรกินหรือคะ นั่นสิ สิครับ

ช่วยกันแล้วกันเนอะสังคมจะได้น่าอยู่มากขึ้นนะฮะ